ที่จังหวัดชนบุรีครับไฟไหม้รถทั้งคันจอดอยู่ในลาน
จอดรถของโรงแรมแห่งหนึ่งคาดว่า ชาร์จโทรศัพท์มือถือ
รถตู้หุ่นใดใช่ไหมเนี่ยนะครับรถตู้หุ่นใดสีขาวทะเบียน
จังหวัดนครราชศรีมาครับอยู่ในลานจอดรถของโรงแรมชื่อดังแห่งหนึ่งที่บางเสร่
สัตหีบชนบุรีครับนายสมหวังเอี่ยมดีท่านนายกเทศมนตรีตะบนบางเสล่
สั่งการให้หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยไปเลยกับรถดับเพลิงนะครับไป
ไปฉีดสกัดเพลิงนะครับที่มันลุกไหม้รถคันนี้
ใช้เวลาเกือบสามสิบนาทีครับจึงคุมไฟเอาไว้ได้
แล้วก็ไปตรวจสอบทั้งคันเรียบร้อยครับเสียหายทั้งคันครับ
แต่ว่าไม่มีใครได้รับอันตรายจากเหตุการณ์นี้นะ
สาเหตุเกิดจากเสียบชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือทิ้งไว้ในรถครับ
ซึ่งอาจจะเป็นชนวนให้เกิดไฟฟ้ารัดวงจรหรือมีอุปกรณ์โทรศัพท์ที่มันเสื่อมคุณภาพครับ
จนเกิดไฟช็อตและเกิดประกายไฟลุกไหม้แบบนี้ครับโอ้โหหมดเลยจริงดูดิ